เอาไปดูที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมจะพาไปวัดชื่อวัดอีสาน
แต่ไม่ได้พาไปไหว้พระไม่ได้พาไปอะไรนะคะพาไปดูมวยค่ะ
มีการเปิดศึกวางมวยกลางลานวัดระหว่างแม่ครัววัดวัยเจ็ดสิบกว่าปี
กับหลวงพ่อวัยหกสิบกว่าปีหัวแตกกันทั้งคู่

นี่ค่ะนี่คือพระคู่กรณีที่ว่าเป็นหลวงพ่อเห็นไหมเห็นคิ้วไหมคะ
หัวแตกแบบเย็บไปห้าเข็มอะ
ส่วนคู่กรณีอีกคนนึงนี่ค่ะแม่ครัววัดชื่อยายจวน
นี่ทำแผลเสร็จแล้วยายจัวนี่เย็บไปหกเข็มนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยต้องรีบจับทั้งคู่แยกออกจากกันเลย
พามาโรงพักเพื่อมาสอบปากคำก็ต้องสอบแยกนะเพราะหวั่นใจ
อยู่ในวัดยังนัวกันขนาดนั้นขึ้นโรงพัก
กลัวจะมีตีกันยกสองยกสามค่ะครับ

สพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งมา
ก็รีบไปที่วัดอีสานเลยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ไปถึงเจอพระจำรัฐอควโรวัยหกสิบเจ็ดปี

คือที่ที่เห็นพระจำหลัดใส่เสื้อแบบนี้เนี่ย
คือกำลังทำงานก่อสร้างในวัดอยู่

ก็เลยใส่เสื้อลักษณะอย่างนี้ไม่ได้นุ่งห่มจีวอนปกติ
แต่ว่าเป็นพระจริงนะคะแล้วก็เหนียวหัวแตกแบบนี้
ส่วนคู่กรณีคือยายจวนชัยรำอายุเจ็ดสิบสองปี
ยายจวนแกเป็นแม่ครัวประจำวัดนะ
แกก็หัวแตกเหมือนกันเลือดอาบไม่ต่างกันเลยสภาพสองคน

สุดท้ายเนี่ยสองฝ่ายขึ้นโรงพักกันทั้งคู่

ที่น่าสนใจคือเรื่องของแต่ละคนเล่าไม่เหมือนกันค่ะ

พระจำรัฐบอกว่าอัตมาเนี่ยกำลังทำงานก่อสร้างภายในวัดอยู่

บอกเห็นยายจวนเนี่ยเอาผ้าเปียกน้ำมาบิดใส่เลื่อยไฟฟ้า

อาตมาก็เลยตะโกนต่อว่าจนเกิดโต้เถียงกัน

เท่านั้นแหละยายจวนนะตะโกนเรียกลูกชายให้มาช่วย
แล้วจับหัวอัตมาเนี่ยโขกกระเสาจนคิ้วแตก

อาตมาเห็นท่าไม่ดีก็เลยคว้าไม้ที่อยู่ใกล้มือ
ตีหัวยายจวนจนแตกเหมือนกัน พระจำรัดบอกอาตมาไม่ผิดนะอาตมาป้องกันตัว อืม มาบิดน้ำอะไรใส่เครื่องมือไฟฟ้าว่างี้
ไอ้ลูกชายว่าก็วิ่งมาว่าเอาปากหมานี่พูดก็ดีๆก็ได้
เอาก็พูดอย่างนี้เลยดิก็บิดไม่ดู

ไฟฟ้าน่ะมันเปียกน้ำเลยมันเป็นไง เขามากดรุมทางแม่ เราก็คว้าได้ไม้ก็ฟาดไป หัวเอา พลิกจะมาล้มอยู่ตรงเสานั่นกดไว้นั่น มันจับหัวกระแทกกับเสามั้ง ฟังเรื่องจากพระจำหลัดจบยายจวนสวนกลับพร้อมไม้ท่อนนี้
พระบอกอยู่ดียายมาบิดน้ำใส่เครื่องมือไฟฟ้าได้ยังไง

ยายเลยเรียกลูกชายมาจับหัวพระโขกเสาจนหัวแตก

ยายจวนสวนกลับพร้อมชูไม้ท่อนนี้เลยบอก

ยายไม่ได้แกล้งยายเอาผ้าเปียกน้ำไปสลัดเพื่อจะตากให้แห้ง

สลัดแค่น้ำมันกระเด็นไปโดนเลื่อยไฟฟ้าของพระจำหลัด

พระจำรัฐไม่พอใจก็ด่ายายด่ายาบคายด้วย

ผ้าบางที่นึ่งข้าวน่ะวันนี้วันพระ สลัดแล้วพอนี้แกมาเห็นแกว่าฉันบิดผ้าใส่ไอ้นี่แก จ้าท่านี้เลยฉันว่าอ้าวเรามาวางไว้ไหนตรงนี้ แกก็ด่าด่าด่าใช่แกก็เดินไปนู่น ฉันก็ว่าวางไว้ไหนนี่จักนี่ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะมาตีฉัน อืม เลื่อยไฟฟ้า โอ้ อืม ตำรวจกุมขมับเหมือนกันนะ แม่ครัวบอกพระเปิด
สึกก่อน พระบอกแม่ครัวนั่นแหละเอาหัวอาตมาโขกเสาก่อนตำรวจบอกเอางี้เอางี้ยังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแหละเดี๋ยวจะเรียก
ชายยายจวนก็คือนายสุชาติวัยสี่สิบห้าปีมาสอบปากคำด้วยเพราะก็ถือเป็นหนึ่งในคู่กรณี เพราะว่าก็เข้ามามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ ส่วนทางด้านพระสมชายสาธาโร ครับ อืม
พระลูกวัดที่ได้รับมอบอำนาจจากเจ้าอาวาสวัดอีสานก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ลงมติแล้วว่าให้แม่ครัวกับลูกชาย

ยุติการทำหน้าที่แม่ครัวที่วัดก่อน
ส่วนทางคดีที่ไอ้จวนจะบอกว่าจะมีการเรียกร้องข้อเสียหายเนี่ย

เพราะว่าถือเป็นการสมัครใจทะเลาวิวาส

เริ่มยังไงใครตีใครก่อน